ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีการจัดงานเหมือนกันนะครับ
สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม่ผู้เสียสละ
มีกิจกรรมต่างมากมายให้คุณแม่ได้มีความสุขกันด้วย
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชม
นั่นก็คือการตำน้ำพริกปลาทู
เป็นกิจกรรมที่คุณแม่ทุกท่านต้องทำให้ลูกทาน
และต้องมีลีลาที่เด็ดด้วยนะครับ
ดังนั้นดูกิจกรรมที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้กันนะครับ

คุณแม่เปรี้ยวซ่ามาก

มากโหเมื่อกี้ทั้ง โยนครกขึ้นสูง อ๋อ
โยนสากขึ้นอุ้ยนะฮะ

เปิดงาน สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม่ผู้เสียสละ
โดยการตัดสายบรกเพื่อเปิดงาน
การเปิดงานเขาก็มีกิมมิกเหมือนกันนะครับ

องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทหารตำรวจประชาชน
เข้าร่วมถวายราชศักระต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินานาธนะครับ
เพื่อเทิดพระเกียรติและถวายพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา สิบสอง สิงหาคมนี้
แล้วก็อย่างที่เห็นกิจกรรมสนุกสนานนั่นก็คือ
การแข่งขันตำน้ำพริกปลาทู ให้คุณลูกได้ทาน
และคือแต่ละทีมนี่เขามีเรื่องมีราวด้วยนะคะ
ไม่ใช่ตำกันอย่างเดียวนะเขามีเรื่องราวเป็นความผูกพัน
แม่ลูกด้วยมีการคลอด
กว่าจะคลอดลูกออกมาเจ็บท้องขนาดไหน
กว่าจะโตขึ้นมาได้เอ๊ะเมื่อกี้ลูกสาวหรือคุณแม่
แต่ผมเดาไม่ถูกว่าสีอะไรนะ
อันนี้โอ้โหลีลาการตำของโอ้โหตายตายตายตาย
ต้องดูรสชาติกันด้วยนะตำเสร็จแล้วก็ต้องดูรสชาติกันด้วยนะคะ
แอนตำเลยนะโอ้ยแต่ละคนลีลาเสด็จที่คุณแม่ตัวจริงหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้น่าคุณแม่พจมานก็มาโอ้ยมาเป็นทีม
เป็นทีมก็มีเป็นเดี่ยวก็มี

ส่งตัวแทนเข้าแข่งขันเป็นทีมละสามคน
และหนึ่งในสามคนจะต้องแต่งตัว

ใช่ส่วนคนอื่นต้องใส่เสื้อคอกระเช้านุ่งผ้าถุง

เราคิดแค่ธีมเสื้อผ้าและวิธีการและจำนวนคนเท่านั้นนะครับ
แม่สุดฮาจริงเลยนะฮะ
นายอำเภอถือสากแล้วก็โยนให้นายกกิ่งกาชาติอำเภอท่าเรือ
ที่ยืนถือครกอยู่ด้วยนะนี่ท่านนาย

นี่ท่านในอำเภอกับท่านนายกกิ่งกาชาตินะครับ
ช่วงแรกเป็นพิธีแต่หลังจากพิธีเสร็จเท่านั้นแหละครับ
นั่นแหละค่ะตำน้ำพริกกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นพิธีมอบรางวัลเกียรติบัติให้กับแม่ผู้เสียสละนะครับ
ก็เป็นพิธีที่ทราบซึ้งใจกันก่อน
ที่จะมีกิจกรรมสนุกสนานแบบนี้แหละครับ